แค่คุณไปเอาออก อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมานะฮะ
หนึ่งถ้าคุณไม่ออกเงินชื่อเสียงทุกอย่างก็กำลังจะหมดไป
แต่คุณทำไมถึงตัดสินใจเอาเด็กไว้เถอะ
คือไม่ได้ตัดสินใจเลย
คือมันเป็นเหมือนกับว่าพอพอทราบว่ามีน้องก็ก็มี
ก็คือแบบมันเป็นอัตโนมัติไปเองเลยว่า

ฉันต้องหาข้ออ้างหรือว่าต้องไปแก้ตัวกับเฮียยังไง
ก็คือแบบ คือแบบคุณแม่อีกคือแบบ
เลือกที่ จะบอกใคร ก่อน เรื่องใหญ่ มาก
เลือกที่จะบอกคุณป้าก่อนค่ะ

บอกคุณป้า แล้วถึงมาเป็นคุณแม่กับคุณยาย

ก็ไม่ได้ปี๊ดค่ะช็อกมากกว่า อืมถ้า

ซึ่งทุกวันนี้ลูกสาวอายุสิบเจ็ดซึ่ง
แล้วก็มองว่าเนี่ยเด็กมากเลยอะ
คือมันมีภาพออกมาเป็นตัวอย่างคือลูกของเราเอง

คือช็อกมากอะว่าถ้าลูกเราท้องตอนนี้คือเหมือนเราตอนนั้น
ไม่ได้ใช่ไม่รับไม่ได้แต่คือมันเป็นอะไรที่แบบ ตกใจว่าเราทำขนาดนี้หรอ ตกใจ
รู้สึกถึง หัวอกของคุณแม่ตัวเองขึ้นมา ทันทีอะเราทำอะไรลงไป ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ปุ๊กกี้เลือก
เลือกใช้ชีวิตที่จะมีครอบครัวอยู่กับสามีมีลูก
ดวง ทำไมถึงสิ่งที่ปุ๊กกี้เลือกถึงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น

ดวงชะตานี้เนี่ยเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องจุดอ่อนของดวงชะตา
อย่าเลือกที่จะรักใครมากกว่ารักตัวเอง
เพราะในดวงชะตานี้มีพระเสากุมจุดเกิด
เสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติ

เห็นไหมแม่หมอยังรู้เลย
ราหูคือราหูทัพลักษณะราศีเกิดเป็นดวงพ่อม่ายแม่ร้าง
ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่ต่อให้เขารักมากมาย
ดวงชะตานี้เมื่อใครก็ตามที่อยู่ใกล้ปุ๊กกี้

แล้วเข้ามาทำทุกอย่างในการที่จะให้ปุ๊กกี้รัก

แล้วก็อยู่ด้วยกันไม่เกินสองปีสองปีครึ่ง
มากสุดเอาสามปีแล้วก็ต้องจบ
ไปเรื่อยจะมีกี่คนมันก็จะเข้าสู่โหมดนี้
ไม่ใช่โหมดใครผิดแต่เป็นโหมดแห่งวิบาก

ไม่ใช่ปุ๊กกี้ผิดไม่ใช่เขาผิดแต่มันเป็นชะตากรรม
แล้วถามว่าเออแล้วปุ๊กกี้จะพร้อมเมื่อไหร่

ก็คงจะให้สักสามสิบห้าอัพหรือสี่สิบในวันนั้น

รักแฟนคลับให้แฟนคลับรักรักแม่อย่างนี้มันจะ
มันจะไม่มีเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวง

ใช้เวลาที่มีความสุขช่วงแฮปปี้
อยู่กี่ปี ก็ อยู่ด้วยกันเจ็ดปี

ผู้หญิงหมดนะฮะ ผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่งค่ะ
ผู้หญิงเป็นคนโตแล้วก็ สิบสี่ค่ะ คนที่สองอายุเท่าไหร่แล้วนี่

แล้วณวันที่เลิกคือเราเป็นคนตัดสินใจเอง

ไม่ได้บอกท่าน ไม่ได้บอกคือหย่าปุ๊บแล้วค่อยบอก อีกแล้วทำอะไรไม่
ไม่ปรึกษา ทำไมถึงตัดสินใจเลิก อ่ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่เหมือนกับว่า ไปต่อไปเนี่ยลูกมีปัญหากว่านี้แน่นอน คือแบบอืม
ไม่อยากให้ลูกเห็นแบบพ่อแม่ทะเลาะกันวันแบบ
แม่นั่งแบบเซ็งพ่อเซ็งอะไรอย่างงี้มันแบบ

อะอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่ทำให้แบบ
สังคมเข้าใจปุ๊กกี้ผิด
ซึ่งเราไม่ได้ทิ้งเราฝากไว้ก่อน
ตอนแรกนะคะคือคิดว่าเขาเกิดที่บ้านหลังนี้

แต่คือพลาดตรงข้อกฎหมายไปเซ็นตรงหลังใบหย่า
มันจะมีข้อตกลงอะค่ะว่าให้ผู้ปกครองเด็กเป็นใครก็บิดา
เราก็เซ็นซึ่งเราไม่รู้ว่านั่นคือตัดสิทธิ์การปกครองลูก อ๋อ

ก็เลยเป็นสิทธิ์ที่เราไม่ได้เอาลูกมาเลี้ยง
ก็เป็นการยกให้ให้พ่อของเด็กนั่นแหละเป็นคนดูแล

ถ้าเกิดว่าปุ๊กกี้เป็นคนไม่รับผิดชอบลูก

ก็คือช่วงแรกๆก็ได้เจอบ้างค่ะ
ที่โรงเรียนวันเกิดก็ได้เจอ
แต่ว่าตอนหลังก็คือทางพี่เขามีครอบครัวใหม่

คุณห่างลูกนี่คือ ไม่ได้เจอเลย คือ

ไม่ได้เจอแบบไม่ได้เจอหน้าลูกเลยนานอยู่แค่ไหน

อยากเจอไหมตอนแรกเอาตอนแรกไม่ใช่ตอนนี้

อืม แล้วก็แอบดูอะโซเชียลต้องขอบคุณโซเชียลในจุดนี้ว่าเราก็ไปแอบดู ลูกจากโซเชียล

ก็มีมีคุยกับลูกสาวบ้าง อืม
เห็นบอกว่าเป็นช่วงที่ยากแล้วก็แย่ ที่สุดถึงขนาดตัวเองป่วย

ถึงความรู้สึกถึงจิตใจป่วยเลยอะ

ค่ะ อืม

หลังคลอดลูกคนที่สอง

แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักแต่คือประเด็นหลักคือ
ไม่สามารถแสดงอะไรออกมาได้
คือเรารู้สึกอย่างนี้รู้สึกโกรธรู้สึกอยากจะสั่งทั้ง
แต่ทำอะไรไม่ได้คือต้องแบบก็
ตอน ตอนที่จากจากลูกชายคนที่สองมาลูกอายุเท่าไหร่อะ ยอมรับ

เด็กก็รู้หมดแล้วเด็กจำรู้ค่ะ
ทุกวันนี้ ดูลูกตัวเองจากโซเชียล
ดูจากไอจีดูจากเฟซบุ๊ก
สามารถนัดออกมาไปพูดคุยไปเที่ยวเล่นกินข้าวกันได้ไหม
ก็คือทางทางคุณพ่อคงไม่สะดวก

ก็คือแบบว่า ก็เคารพตรงนั้น

เขาเคยโทรหาแม่เขาเหมือนกัน

ตอนนั้น กำลังแบบว่าอยู่ในช่วงแบบว่า ดื้อค่ะ

พอพอห้าหกขวบเด็กเขาก็จะเป็นโต
เรียนรู้อีกแบบหนึ่ง
เขาในเวลาหนึ่งห่างไปดีแล้ว

ปุ๊กกี้อุ้มลูกเนี่ยมาแปดเก้าเดือน

เลือดเราวิญญาณเราอยู่ในตัวเขา

วันจากวันนั้นจากนี้ไป
ปุ๊กกี้จะดำรงตนให้สง่างามยังไง

โอ้น่าชื่นชมที่แม่กลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง
ชื่นชมที่ผู้หญิงสู้ชีวิตคนนี้
กลับมามีหน้าที่การงานที่มั่นคง

คือวันนั้นคือเป็นวันที่ปุ๊กกี้จะมี

ราวสองพันห้าร้อยยี่สิบถึงยี่สิบสอง

จากวันที่ สิบหก มกราคมปี

ถ้าเปลี่ยนดีดีเลยถ้าเปลี่ยนแย่

จากนี้ต้องดีฝันแบบนี้หวังแบบนี้แล้วลุย ชีวิตใหม่จะเป็นของคุณทันที แล้วคุณก็จะยืนได้คนก็จะ ยอมรับคนก็จะศรัทธา นี่ อืม อืมอะถือว่าครั้งนั้นก็การแต่งงานครั้งแรกก็ ก็คืออ่าแล้วก็เป็นบทเรียนแรกต่างคนต่าง แยก ย้ายหนูรักษาจิตใจบาดแผลของตัวเองอยู่นานแค่ไหนถึงจะได้แต่งงานอีกครั้งหนึ่ง บทเรียนของชีวิต ก็ แยกย้าย กันไป ค่ะก็คือประมาณ สองปีค่ะ ค่ะก็มีคุณเอเข้ามา สองปี

ซึ่งเราคบผู้ใหญ่มาแล้ว
อันนั้นค่ะสามีคนแรกอายุห่างจากเรา

เหมือนเป็นเพื่อนคุยแบบว่าปรึกษาหาหรือแบบขำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราเครียดมากเจอข่าวแล้วแต่เขาก็อยู่

มันก็เลยกลายเป็นผูกพันกันไปตรงนั้น
แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะไปใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่เมืองนอก

เพราะว่ากลับไปเรียนต่อการการโรงแรมค่ะ
คือเอาสามี ไปด้วย ไปด้วย

แล้วก็ให้แฟนไปเหมือนไปเปิดโลกทัศน์กว้าง

มันก็ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปณ วันนั้น
จะมีอุปสรรคมากมายค่ะชีวิต
รวมทั้งความรักครั้งที่สองด้วยไหม ก็คือ
รักครั้งที่สอง มันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนกับว่าปุ๊กกี้เองก็ ค่อนข้างจะแบบตัดสินใจอะไรเร็วอีกแล้ว

มีงานเข้าโบสถ์คุณพ่อมาจูงมือ ลงไป
ไปมอบให้เจ้าบ่าวในโบสถ์ สวยงาม บอกแม่บอกยายไหม
บอกค่ะคุณพ่อแม่คุณยายคุณพ่อมาร่วมงานครบหมด
แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งไปอยู่เมืองนอก

คือไม่ใช่ว่าเบื่อแต่คือมันถึงว่า
คือกี้อยู่ที่นู่นทำงานเรียนหนังสือ

แต่มันมีอะไรไม่รู้มันเบื่อ

เราผ่านประสบการณ์ในครั้งแรก

ปัญหาอันนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับครั้งที่สอง

ปัญหาใหม่คืออนาคตของเราไม่ได้อยู่ที่จุดเดียวกัน
เรามองว่า คือเขามองอย่างหนึ่งเรามองอีกทางหนึ่ง

แล้วก็ทุกอย่างมันรู้สึกขึ้นมาเองว่า
ที่แท้ทั้งหมดคือเรา

มีคุณงามความดีเหลือที่จะให้เรามองแล้วเหรอคะ?
ไม่มีค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่า
คนเราสามารถหมดรักคนคนหนึ่งที่ดีมากกับเราเนี่ยได้ง่าย ๆเลย

โดยที่ว่าไม่ได้มีแบบบุคคลที่สามเข้ามาทำให้แบบโอ๊ย

ไม่เคยเป็นคนที่แบบไม่เคยค่ะ

ตัดสินใจที่จะบอกเขาเลยว่าเนี่ย

เขาก็เคารพการตัดสินใจของเรา
โดยที่ครับได้ครับแล้วแต่คุณ

ยังค่ะเขาก็ก็อยู่กันต่อไปแต่ว่าคนละที่ที่ออสเตรเลีย
แต่คือ เขาก็พยายาม อ๋อก็

คือในระหว่างนั้นผู้ชายพยายามที่จะหาทางกลับมา

แต่ว่ายิ่งพยายามเราก็ยิ่งถอยเพราะ

อย่างนี้ก็หมด ทำไง ไม่มี มีคน อื่นป่ะ

มีการหย่าร้างเกิดขึ้นอีกค่ะ

มันบอกว่าปุ๊กกี้เป็นคนที่
เหมาะกับการมีครอบครัวหรือเปล่า

ในชาตินี้หรือเปล่ากับบุคคลที่

ในวันที่ทำให้คุณแม่ช็อก

หรือมีเรื่องราวให้เป็นข้อบริพาท
หรือเป็นสมพุทธวาจา

เพราะหากเกิดขึ้นในเรื่องตรงนี้

ไปสร้างโบสถ์ด้วยกันสร้างเจดีด้วยกันไปทำอะไร

แล้วมันก็มีความศรัทธาในกันและกัน
คนที่จะไม่หมดรักก็คือคนที่ศรัทธาในกันและกัน

อะไรอย่างไรไม่ใช่แค่หลงแต่รูปเรา

เขาศรัทธาอะไรเราเราศรัทธาอะไรเขา
ถ้าคนต่างคนต่างมีศรัทธาต่อกัน
ความรักที่มีเนี่ยมันจะเสื่อมคลายได้ยาก
อันนี้คือความเป็นจริงของชีวิตที่ผมได้เห็นมานะ

ว่าถ้าเกิดมีปัญหากับแม่ยายเนี่ย

ลำบากแล้วเขาเรียกขอขมานกรรมคงพอจะทำได้
กายกรรมสาม แต่คุณแม่กับคุณยายน่าจะพุทธ

ทำด้วยใจที่รู้สึกว่าวันนั้น

แต่วันเวลาสอนให้ปุ๊กกี้รู้ว่าไม่ถูกต้อง

ปุ๊กกี้ขอขมานะแม่นะยกพานกราบ

ต้องบอกอโหสิกรรมลูกขอให้ลูกมีความสุข
ความเจริญขอลูกให้ลูกมีความสุขเสียที

แม่รู้แล้วว่าลูกสำนึกและระลึกนึกได้แล้ว

ขอให้ลูกมีความสุขตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป

แท้คู่แท้ก็ขอให้ลูกมีความเข้มแข็ง

ก็ขอให้ประคองคู่รักกัน
อายุมั่นขวัญยืนจนถือไม้เท้ายอดทอง

เออแม่ต้องทำแบบนี้เข้าใจไหม

มันเป็นเหมือนคำ จากแม่ พรอันประเสริฐ
ถือว่าเป็นครั้งที่สองก็ผ่านไป
แต่ก็ยังมีครั้งที่สาม

ว่าไปแย่งสามีเข้ามา

อีกแล้วเหรอ ไม่รู้ต้องถามเขาดู
ยังคนที่สามจะหมดรักเหรอ?

แต่ว่า ทำไมไม่รักตัวเอง